แพ็คคู่หลังจากที่เปิดใจกันแล้วว่าคบหาดูใจกัน
สำหรับคุณแป้งออนจิราและแหนมรณเดชจะหวานเวอร์ขนาดไหน

ควงแขนกันออกเดทรับงานประเดิมเดือนแห่งความรัก
เป็นคู่แรกนะคะสำหรับคู่รักป้ายแดงแป้งออนจิราและแหนมรณเดชค่ะ
ทั้งคู่ยืนยันตกลงรับงานคู่
ไม่ใช่เพราะว่าค่าตัวที่สูงปรี๊นะคุณ

ฝ่ายชายบอกเลยว่ายังไม่มีแพลนจะไปดินเนอร์ที่ไหน

แต่ก็ยินดีนะจ๊ะหากว่าฝ่ายหญิงเนี่ยจะเดินทางมาร่วมงานด้วยกันค่ะ
ปกติผมไม่ค่อยเป็นคนที่แบบว่า

แบกดอกไม้เข้าร้านอาหารอะไรอย่างนี้ผมไม่เคย
ผมไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นนะผม ครับ คิดว่าไม่ครับผม จะลอง ทำดูไหมคะ ก็วันนั้นเป็นวันเกิดแป้ง
ชิ้นค่ะสองวัน ผมว่าวันเดียวเนี่ยของเดียวก็กำลังดีแล้วนะฮะ ไฟเขียวใช่ไหมคะทั้งสองครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหปูนนี้แล้วพี่ปูนนี้แล้ว โตๆกันแล้วอะค่ะพ่อกับแม่เขา

ก็บอกดูดีแค่นั้นเอง สัมภาษณ์คู่ด้วยอะไรด้วยรับงานคู่ด้วยนะจ๊ะ

ไปเจอพี่แหนมที่ร้านเคเบิลโชคชัยสี่อ้าวพี่แหนมเปิดตัวแล้วเหรอ มีการยิ้มเขินให้ฉันด้วยนะจ๊ะ เออค่ะเออนะคะ เป็นกำลังใจให้กับความรักครั้งใหม่แล้วกันนะคะ